เขาถ่ายเอาไว้ได้เขาไปที่

มาล้อมรถแบบนี้ค่ะหนึ่งในนั้น
มีท่อแป๊บมาด้วยแล้วก็โอ้โห
ตะโกนด่าแล้วก็บอกว่า
ให้นักท่องเที่ยวผู้หญิงคนนี้ลงมาจากรถนะ

เหมือนกับไปแย่งลูกค้ารถตุ๊กกับรถแดง

ข่มขู่ด้วยนะคะอย่างที่บอก
ก็ไม่มีใบขับขี่รถสาธารณะด้วยนะ
แต่อย่างที่บอกความคืบหน้าจากคลิปนี้ค่ะ

เพราะว่าเป็นการใช้รถผิดประเภท

ไปทำร้ายไปทุบรถเขาเนี่ยค่ะ

จะแจ้งความเอาผิดดำเนินคดีก็ได้

อืมแต่นักท่องเที่ยวสาวที่อยู่ในรถเนี่ยเขาก็ตกใจนะ
แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรเขารักเมืองไทย
ก็ถือว่าขอบคุณที่คนไทยช่วยเขาเยอะ
หลังจากมีข่าวนี้มีคลิปนี้ออกไป

คนในโลกโซเชียลวิจารณ์เยอะมากคุณภาคภูมิ

ใช่มันมีหลายครั้งเราก็เล่าข่าวกันบ่อยเนาะ

คือเราไปดูป้ายที่เขาบอกราคาสำหรับรถตุ๊ก
เราก็ให้นักข่าวของเราลงพื้นที่ลองเรียกแกรปคาร์ ครับ
ลองนั่งตุ๊กดูว่าแบบราคามันต่างกันขนาดไหน
และเราก็ถามความคิดเห็นคุณผู้ชมผ่านทางโลกออนไลน์ด้วยนะ
ทางไทยรัฐออนไลน์นะคะว่าถ้าคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
จะนั่งแกรปคาร์หรือนั่งตุ๊กรถแดง

ที่ชาวออนไลน์เขาออกมาวิจารณ์กัน
ราคาค่าบริการรถตุ๊กค่ะ
ติดอยู่ที่ลานจอดรถหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
ราคาเริ่มต้นอย่างที่เห็นคือ แปดสิบ บาทนะคะ ระยะใกล้
แล้วก็ไล่ไปเนี่ยสี่ร้อยบาท
แพงสุดคือไปพืชสวนโลกนะคะ
คนก็เลยวิจารณ์กันว่าอุ้ยใครเป็นคนกำหนดราคากลางอะ

กรมการขนส่งของเชียงใหม่เข้ามาตรวจสอบบ้างไหม
เนี่ยค่ะภาพนี้คนวิจารณ์กันเยอะ
เราก็เลยเอางี้นักข่าวของเราลองดูหน่อย
แล้วก็ลองใช้บริการรถตุ๊ก

เปรียบเทียบเลยว่าราคาเท่ากันไหม
ความสะดวกสบายต่างกันยังไงรอนานไหมอะไรแบบนี้
อยากให้เห็นภาพจริงว่ามันต่างกันยังไงบ้าง
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเรานะคะ
ก็ไปนะคะตอนแรกไปดูป้ายก่อนเลยนะคะ
ป้ายที่บอกราคาค่าบริการรถตุ๊ก
บอกว่าก็ตอนแรกหาอยู่นานนะ
ก็ไม่เจอก็ไปคุยกับเจ้าของร้านแต่งรถ
อยู่แถวนั้นคุณกิตติพงศ์เครือชัยวัง
เขาบอกว่าป้ายถูกเอาออกไปแล้วอะค่ะ

ราคานั้นมันแพงจนไม่มีคนใช้บริการ
ตุ๊กจะไปจอดประมาณช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็น
ถ้าไม่มีใครมาเรียกไม่มีใครมาใช้บริการ

แปลว่าไม่มีใครใช้บริการรถตุ๊กจากตรงนั้นแล้ว
เพราะราคามันสูงเกินไปคนในพื้นที่บอกเองนะ

จากระยะทางกับราคาแล้วมันโอ้มันโหดไปอะ

ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ต้องทำยังไงก็ต้องโบกเรียกเอาอย่างนี้หรอ
เขาก็เลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวลองดูดีกว่า

ลองทั้งแกรปคาร์ลองทั้งตุ๊กนะคะ

ระยะทางประมาณห้ากิโลนะคะ
เรียกแกรปค่ะผ่านแอปพลิเคชันนี่

รอแกรปเนี่ยห้านาทีเองนะ
ก็มารับหน้าท่านด้านด้านหน้าเลยอะ
ก็เลยคุยกันกับคนขับแกรปคาร์นะคะว่าเห็นข่าวไหมรู้สึกยังไงบ้าง

จริงแล้วไม่ได้คิดนะว่าการขับ แกรปคาร์ พี่สวัสดีครับใช่
แย่งอาชีพของรถสองแถวแดงหรือว่ารถตุ๊ก
เพราะว่าต่างคนก็ต่างทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันทั้งนั้น
แกรปคาร์ให้บริการผ่านโทรศัพท์มือถือ
ไม่ได้ไปจอดตัดหน้ารถตุ๊กหรือรถสองแถวแดง
ก็อยากจะให้ขนส่งกำหนดราคารถตุ๊ก
รถสองแถวแดงให้เป็นมาตรฐานสิ
แกรปคาร์ก็เป็นแค่ทางเลือกหนึ่งเท่านั้นได้ไหมล่ะ
สำหรับแกรปคาร์นะคะค่าบริการคือเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะคะ
ที่เขาเรียกผ่านแอปพลิเคชันแล้วมันก็คำนวณผ่านระบบแอปพลิเคชันของเขา
คำนวณว่าปุ๊บคุณไปจากนี้นี่ห้ากิโลเมตรเจ็ดสิบเจ็ดบาท
คนที่ขับตุ๊กๆนี่เขาต้องอาจจะดูราคาเขาเองอะผมคิดว่านะอันนี้ผมคิดความคิดผมความคิดผมนะ อ่าแต่ผมไม่
รู้ว่าคือถามว่าถ้าขนส่งจะกำหนดเลยกำหนดราคาเป็นกิโลกิโลให้กับรถ

เราจะไปต่ำกว่าสูงกว่าไม่ได้
ระยะทางเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เขากำหนดเป็นมาตรฐานเอาไว้อยู่แล้ว
คุณวิ่งไปวิ่งมาเวลาแอปมันเด้งมา
คุณภูริพัฒน์เรียกอยู่ตรงนี้อ๋อเราจะผ่านพอดี
หรือเราอยู่ในจุดที่เรารับได้เราก็ไปรับอย่างนี้นะครับ

ถูกต้อง อันนี้ต้องยอมรับ แต่ตอนนี้เรากำลังพูดกันในแง่ของ นะคะ ใช่ค่ะ
เปรียบเทียบเรื่องของราคาและการให้บริการ
ใช่เรื่องจะอนาคตจะถูกไม่ถูกจะทำยังไงให้ถูกกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
เพื่อความเป็นธรรมคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ระยะทางเท่ากันเลยห้ากิโลเมตร สอบถามความคิดเห็นเจ้าของรถด้วยอืม
ส่วนตัวก็อยากให้จัดระเบียบให้ถูกต้องอะไรพวกนี้นะครับ
ส่วนค่าบริการของทีมข่าวนะที่เราเรียกใช้บริการรถตุ๊กเนี่ยนะครับ
ราคาเท่าไหร่รู้ไหมที่รถตุ๊กเขาเรียก

มันก็เป็นภาพไม่ดีนะแต่เราก็ไม่ได้ว่าเห็นให้ไป
แต่แต่ทุกวันนี้ผมก็เห็นแก๊ปเยอะแยะผมไม่ได้ไป ว่าไปอะไรมานะก็ปล่อยมันไป
อืม นี่ตกลงถามสอบถามราคาเนี่ยเขาเรียก ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ

สำหรับเรื่องการกำหนดค่าบริการรถสาธารณะนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
นางพันนีพุ่มพันธ์รักษาการขนส่งจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าตามระเบียบของคณะกรรมการระดับจังหวัด
กำหนดให้รถสองแถวแดงเก็บค่าโดยสารได้ไม่เกินสามสิบบาท
หากรถเต็มแล้วก็ให้ออกตามเวลาแต่หากมีการเหมาเกิดขึ้น
ก็อยู่ระหว่างคนขับแล้วก็ผู้โดยสารจะตกลงกันแต่ยอมรับว่ารถตุ๊กเนี่ย
ส่วนรถตุ๊กเนี่ยเป็นปัญหาเพราะว่ายังไม่มีการกำหนดกรอบราคาค่าโดยสารเอาไว้
ที่ผ่านมาก็อยู่ที่ผู้โดยสารและคนขับจะไปตกลงกันเอง แต่หากใช้บริการทั้งสองอย่างแล้ว
รู้สึกไม่เป็นธรรมก็สามารถร้องเรียนมาได้ที่สายด่วนของขนส่งจังหวัดเชียงใหม่
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ในโลกออนไลน์ชาวเน็ตชาวโซเชียลก็วิจารณ์กันเยอะ
เราก็เลยสอบถามความคิดเห็นคุณผู้ชมผ่านทางออนไลน์ก็คือทางไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
ได้มีการถามความคิดเห็นผู้ใช้บริการรถสาธารณะนะคะว่าสนใจเลือกใช้บริการไหนระหว่างรถตุ๊กตุ๊กรถสองแถวแดงกับ Grab Car เนี่ยนะคะ
มีคนไปโหวต แปดพันสิบเอ็ด คน โหวตเลือกใช้บริการ Grab Car หกพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด คน
จะใช้บริการรถตุ๊กหรือว่ารถแดงเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ คน
อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของผู้ใช้บริการถ้าเขาสามารถเลือกได้อยากใช้อะไร
ไม่ได้หมายความว่าเราสนับสนุนเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะ
เพียงแต่ว่าในเมื่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นในขณะนี้ ผู้ที่เขามีหน้าที่รับผิดชอบเขาก็ต้องไปหาทางแก้ไขกันนะ
แต่ว่าเราลองดูว่าความรู้สึกของคนที่เขาใช้บริการแล้วก็ราคาเนี่ย
เปรียบเทียบมามันเป็นแบบนี้ในพื้นที่เชียงใหม่
เดี๋ยวถ้าคุณภูริพัฒน์กลับมาเดี๋ยวให้ในกรุงเทพบ้าง

ไปตามที่พี่เข็มมาสอนเขาบอก